อีกหนึ่งเรื่องนะครับไปดูพิธีกรรมที่หาดูได้ยากนะครับ
กับพิธีการเผาศพแบบนกหัสดีลิง
ซึ่งไม่ได้หาดูง่ายพิธีกรรมเขาเป็นอย่างไรตามไปดูเลยครับ
โอ้โหเห็นไหมไม่ค่อยได้เห็นนะแบบนี้

นี่ครับคุณผู้ชมที่เห็นเนี่ยนี่คือพิธีฆ่านกหัสดีลิง
ในงานพระราชทานเพลิงศพพระครูกิติคุณาพรหรือ

ยะโทโรเป็นเจ้าอาวาสวัดกู่พระโกนาอำเภอสุวรรณภูมิ
จังหวัดร้อยเอ็ดพิธีนี้ครับเป็นพิธีโบราณเก่าแก่นะครับ
เป็นพิธีโบราณที่เจ้านายพื้นเมืองอุบลราชธานี
ที่ถือว่าเป็นราชสกุลที่มาตั้งแต่เมืองเชียงรุ้งแสนหวีฟ้าเนี่ยนะฮะ
พิธีนี้เนี่ยจัดเฉพาะกลุ่มเจ้านายอุบลราชธานีที่อศัลยกรรมแล้วเท่านั้น
เขาว่าแบบนี้นอกจากนั้นก็ไม่อนุญาตให้จัดพิธี
แต่ว่าในภายหลังครับทางกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ปกครองเมืองอุบลเนี่ย
ญาตให้พระเถระที่ทรงคุณธรรมเมื่อมรณภาพนะครับ
พระเถระถึงแก่อนิจกรรมแล้วนะครับก็จะมีการทำเมนรูปนกประกอบกับหอแก้ว
แล้วเชิญศพตั้งขึ้นชักลากออกไปทำบุญทำบุญอ่า
ทำการ บำเพ็ญกุศล รอบเนี่ยก็คือสามรอบ
แล้วก็ครบสามวันแบบอย่างที่เห็นนี่แหละครับ

โดยให้ผู้ที่มีเชื้อสายเจ้านายชายสองหญิงสอง
เชิญผู้ฆ่านกไปฆ่านกนะฮะ
เมื่อคนทรงได้รับเชิญแล้วจะเข้าประทับ
ส่งเชิญเจ้านางศรีดามาแล้วก็ร่ายรำ

นี่ก็คือพิธีกรรมที่สวยงาม
แล้วไม่ได้หาดูกันง่ายนะ

อย่างที่หลายคนบอกว่า

เราเคยได้เห็นบ้างไหมก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้

เป็นยังไงก็คือล่าสุดเราได้เห็นในงานของ
หลวงพ่อคูณนะคะซึ่งก็เป็นงาน
ใหญ่มากซึ่งเขาก็ต้องบอกว่าจริงแล้ว
คือร่างทรงหรือคนที่เป็น

มันก็เป็นพิธีกรรมแล้วก็ความเชื่อตามแบบโบราณ
ใช่หัสดีลิงก็เป็นเป็น

เพศเป็นช้างหน้าเป็นนกนะคะ